พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีนะส่วนใหญ่เวลาจับโจรขโมยของลักขโมยอะไรต่างๆได้
ข้ออ้างเขาก็จะบอกว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเครียดบ้างตกงานบ้างรู้เท่าไม่ถึงการบ้าน
แต่สำหรับโจรรายนี้เขาบอกว่าอ๋อมันเป็นนิสัยเป็นโจรโดยนิสัยยอมรับเองพูดเองเลยนะคะ
เป็นคุณป้าวัยหกสิบเอ็ดปีค่ะแกไปขโมยเงินนะคะเป็นเงินสดของแม่ค้าขายขนมจีนสองหมื่นเจ็ดพันบาท
แล้วตำรวจไปตามจับได้แกบอกเลยว่าอ๋อป้าก็ขโมยของแบบนี้มาตั้งแต่สิบขวบแล้วยันหกสิบ
มันกลายเป็นนิสัยป้าไปแล้วล่ะนี่คือป้าพูดกับตำรวจนะคะนี่ค่ะกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
คุณป้าที่เราทำลูกศรชี้เอาไว้อะค่ะแกเข้ามาที่ร้านขายขนม
ตลาดศรีภาชนะตำบลหนองขาม เป็นร้านของคุณพิชยาดาศรีสว่างนะคะ แล้วแกก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละ แกฉกเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับบัตรเอทีเอ็มบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ
ตอนแรกแม่ค้าขายขนมจีนเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะคะ
อืม จนเหมือนกับคงเก็บโรงเก็บร้านอะไรเสร็จหันมา
เอ้าของหายไปไหนหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
สุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องไปแจ้งความเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ตำรวจสพนขามเขาก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตรวจสอบเบาะแสทุกอย่าง
จนสุดท้ายเนี่ยรวบรวมหลักฐานแล้วก็เจอว่าคนร้ายเนี่ย
ชื่อว่านางอภัยเจริญศิลป์ภัยศาลหรือป้าอภัยแกอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวตำบลเสม็ด
ตำรวจก็สืบเลยว่าอ้าวป้าอภัยบ้านอยู่ไหนอะ อยู่ห้องพักที่อำเภอเมือง ครับ
ก็ขับรถไปก็เจอรถมอเตอร์ไซค์ออกขออภัยเจอรถยนต์ของป้าอภัยจอดอยู่
เข้าไปตรวจสอบอะป้ายทะบงทะเบียนก็ตรงกับคันที่ใช้ก่อเหตุเลย
จากที่ไปสืบสวนได้ข้อมูลมา แล้วก็เจอตัวป้าอภัย
ตำรวจนี่ค่ะคนที่ใส่หมวกสีออกน้ำตาลน้ำตาลเบสเนี่ยนะคะ ครับ
ค่ะตำรวจก็คุยกับป้าอภัยบอกป้าป้าไปขโมยเงินเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่คนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดอันนี้ไหมอืมป้าแกไม่ปฏิเสธเลยนะคะ
สารภาพแต่โดยเดียวอ๋อป้าเองอะป้านี่แหละคือคนก่อเหตุจริง
แล้วไม่ใช่แค่ที่ร้านขายขนมจีนร้านนี้ที่เดียวนะ
ตุลาคมที่ผ่านมาป้าแกก็ไปขโมยของในพื้นที่สพพนมสารคามมาด้วย
แล้วสิบหกตุลาคมที่ผ่านมาป้าแกก็ไปขโมยของที่เขตสพแหลมชะบังอีก
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์ไปแล้ว ครับ
ป้าภัยแกบอกว่าป้ารู้ตัวว่าป้าเป็นคนมีนิสัยชอบลักขโมย
ครั้งแรกเนี่ยป้าก่อเหตุตอนอายุสิบขวบเท่านั้นเองนะ
คือตอนนั้นป้าเห็นเงินญาติ แล้วป้าก็เลยลองดู
ไม่รู้ว่าป้าลองตามอะไรเหมือนกันแต่ป้าก็ลองก่อเหตุอุ้ยนี่จังหวะ
ซูมแล้วเห็นเลยนะว่าป้าแกล้วงอย่างนี้เลยอะ ครับ
นี่ตอนน่าจะทำแผนนะคะแกล้วงให้ดูว่าแกล้วงแบบนี้
แกบอกตอนสิบขวบเห็นเงินญาติเลยลองก่อเหตุลักขโมยดู
ไม่มีคนจับได้นี่นะย่ามใจทำมาเรื่อยเลยค่ะ
ขวบสิบเอ็ดขวบยี่สิบปีไปเรื่อยจนเนี่ยหกสิบเอ็ดปีแล้ว
ป้าก็ยังเลิกขโมยไม่ได้แล้วถามว่าแล้วเงินอะป้าขโมยเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปใช้อะใช้จ่ายซื้อของกินของใช้ก็ใช้ทุกอย่างใช้ประหนึ่งเป็นเงินตัวเอง
โอ้นี่ผ่านมาสี่สิบห้าสิบปีแกไม่เคยถูกจับเลยเหรอเนี่ย

ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ยตอนนี้จับได้แล้วแล้วป้าก็อายุอนามก็เยอะแล้วนะ
ป้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนิสัยนี้ไหม
คือไม่รู้ว่าจะโทษหนักโทษเบาอะไรยังไงเนี่ยแต่ป้าบ้านปลายชีวิตเนี่ยคือรุ่นนี้หกสิบแล้วเนี่ย
คือต้องเข้าวัดต้องต้องทำบุญต้องหาธรรมะอะไรแล้วไม่ใช่ว่ามานั่งหรือขโมยของเขาอยู่ไปวันอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ